ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ลักษณาดิศรนะครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ประเทศไทยครับพบผู้ติดเชื้อโควิดรายแรกเมื่อวันที่ สิบสาม
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเป็นรายแรกที่พบนอกประเทศจีน
เกิดการระบาดระลอกแรกที่สนามมวยลุมพินี เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ซึ่งอยู่ในปีงบประมาณปีหกสาม ระลอกที่สองเกิดขึ้นที่ตลาดกลางกุ้ง
จังหวัดสมุทรสาคร เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ระลอกที่สามเกิดขึ้นที่ย่านทองหล่อเมื่อวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ทั้งระลอกสองและระลอกสามอยู่ในปีงบประมาณหกสี่
นับตั้งแต่วันที่พบผู้ติดเชื้อรายแรกจนถึงวันนี้
รัฐบาลมีเวลาเตรียมรับมือกับสถานการณ์โควิดถึงหนึ่งปีสี่เดือนกับอีกสิบแปดวัน
ผ่านมาแล้วถึงสองปีงบประมาณพร้อมกับเงินกู้ก้อนมหาศาลอีกหนึ่งล้านล้านบาท
ซึ่งมีการกันงบประมาณเอาไว้สำหรับงานด้านสาธารณสุขถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท
แต่กลับเบิกจ่ายได้เพียง เจ็ดพันหนึ่งร้อยสาม ล้านบาท เครื่องช่วยหายใจครับท่านประธาน
ที่ของงบเอาไว้ไม่ได้ซื้อ งบเตรียมความพร้อมของสถานพยาบาลไม่ได้ใช้
กับชีวิตของประชาชนรัฐบาลนี้เอามาล้อเล่นกันแบบนี้เหรอครับท่านประธาน
หากนับตั้งแต่วันที่หกเมษายนที่เป็นวันเริ่มต้นของการระบาดระลอกที่สาม
จนถึงเมื่อวานนี้วันที่สามสิบพฤษภาคม มีประชาชนต้องตายเพราะโควิดไปแล้ว
หนึ่งพันสิบสอง คน ถ้านับเฉพาะตั้งแต่เดือนเมษา
เป็นต้นมานี่ตายไปแล้วถึงแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคน หลายรายต้องตายคาบ้าน
หลายรายต้องเอาชีวิตมาสังเวยก่อนที่ผลตรวจจะออกว่าเขาติดโควิด
เพราะพวกเขาต้องรอคิวตรวจรอผลตรวจรอเตียงรอยา
สุดท้ายประชาชนต้องรอความตาย ขนาดแค่การใช้เงินรัฐบาลชุดนี้
ยังขาดสามัญสำนึก จัดลำดับความสำคัญไม่เป็น
ไม่รู้ว่าอะไรควรเร่งด่วนอะไรควรชะลอ
อะไรควรจ่ายอะไรไม่ควรจ่าย ถ้าจำกันได้นะฮะ
เมื่อปีงบประมาณก่อนกว่าจะตัดเรือดำน้ำได้เนี่ยนะครับ
ยากเย็นแสนสาหัส สุดท้ายยานเกาะล้อยางก็ยังเอามาจนได้
กางเกงในถุงเท้าราคาแพงเป็นสามเท่า ถามกันต่อหน้าตรงตรง
ว่าจะซื้อมาใส่หรือซื้อมากินสุดท้ายก็ดึงดันจะซื้ออยู่ดี
สภาพของประเทศในทุกวันนี้เปรียบเหมือนบ้านที่พ่อแม่มาล้มป่วย
ตกงาน แต่ลูกทรพีก็ยังจะตื้อซื้อของเล่นให้ได้
งบประมาณปีหกห้าจริงๆแล้วประชาชนไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับ
ท่านประธาน เขาแค่ต้องการเห็นงบที่มีสามัญสำนึก
รู้ว่าอะไรควรจ่ายอะไรไม่ควรจ่าย
รัฐบาลที่มีสามัญสำนึกเท่านั้นฮะ
ถึงจะสามารถทำงบที่มีสามัญสำนึกออกมาได้

การใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลนี้
ไม่เคยมีจิตไม่เคยมีสามัญสำนึก
มีแต่รู้ทั้งรู้ก็ยังจะทำ
มีแต่เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
จนทำให้ประชาชนเจ็บป่วยล้มตายไปเรื่อย
อย่างการจัดการกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ค่าใช้จ่ายที่ถูกที่สุดทุกคนทราบดีครับ
คือการป้องกันหรือการฉีดวัคซีน

พอฉีดช้าไม่ยอมฉีด

พอตรวจช้าไม่ตรวจเชิงลุก

คนป่วยกว่าจะหาหมอก็มีอาการหนัก
ต้องจ่ายยาฟาวิพิลาเวียนหนึ่งคนต้องกินห้าสิบเม็ดเม็ดละร้อยยี่

วัคซีนสองร้อยสี่สิบไม่จ่าย
สุดท้ายต้องไปจ่ายค่าตรวจ สามพัน เจอค่ายาอีก หกพัน
พอผลตรวจออกช้าก็จ่ายยาช้า
นอนกี่คืนท่านประธานคูณเองได้
เห็นจะประหยัดอยู่อย่างเดียวคือค่างานศพ
เพราะตายด้วยโควิดนี่คือสวดคืนเดียวแล้วเผาเลย
แล้วเลิกสักทีครับกับการสื่อสารในทำนองแดกดันประชาชน

ประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ไม่ได้ร่ำรวย

เอาเข้าจริงๆนี่เข็มละหกร้อย สองเข็ม หนึ่งพันสองร้อย
ต่อให้ฉีดให้กับประชาชนทั้งประเทศ หกสิบเจ็ด ล้านคนไปเลย

จากสื่อราคาห้าร้อยสี่สิบเก้าบาท
ประเทศที่มีรายได้ปานกลางเขามีส่วนลดให้ด้วย
ถ้า สามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทฉีดทั้งประเทศ

ฉีดทั้งประเทศ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน
งบฉีดวัคซีนควรต้องเร่งจ่าย
รัฐบาลนี้ไม่ยอมเร่งฉีด
แล้วมันคุ้มกับความเสียหายทางเศรษฐกิจ

มีมูลค่ามหาศาลสูงถึง สองจุดห้า แสนล้านบาทต่อ

คนที่ใช้จ่ายแบบนี้มีสามัญสำนึกไหม

เพราะการฉีดวัคซีนล่าช้าแทงม้าตัวเดียว

เราไม่ทิ้งกัน สามแสนเก้าหมื่น ล้าน

เรารักกัน สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้าน
พอการระบาดระลอกที่สามเกิดขึ้น

ถูกเพิ่มงบอีก แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้าน

เรารักกันวันนี้ใครเขาไปรักกับคุณ
รวมรวมกันแล้ววันนี้เยียวยาไปแล้วกว่าเจ็ดแสนล้าน
วัคซีน หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านไม่จ่าย
ต่อให้ฉีดไฟเซอร์ก็แค่ แปดหมื่น ล้าน
สุดท้ายต้องจ่ายเยียวยาเจ็ดแสนล้าน
และที่สำคัญคือไม่รู้ต้องเยียวยาอีกถึงเมื่อไหร่
อย่างงบประมาณในการป้องกันการแพร่ระบาดในเรือนจำ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศ
ปีหกสี่ กำหนดเอาไว้แค่ เจ็ดแสนห้าหมื่น
เฉลี่ยแล้วเรือนจำแต่ละแห่งมีงบในการป้องกันการแพร่ระบาด
แค่ ห้าพันสามร้อย บาทต่อปี
หรือเดือนละ สี่ร้อยสี่สิบ บาท
สุดท้ายต้องมาเจอกับการระบาดในคลัสเตอร์เรือนจำ
จนถึงเมื่อวานนับตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมเท่าที่มีการเปิดเผย
มีผู้ติดเชื้อรวมกันไปแล้วจากคลัสเตอร์นี้ สองหมื่นสี่พันสามร้อย ราย
อย่างนี้เรียกมีสามัญสำนึกไหมครับ
สถานการณ์บ้านเมืองในวันนี้ทุกคนทราบดีว่าอยู่ ในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวาน
ประชาชนอยู่ท่ามกลางความเป็นความตาย
ไม่รู้ว่าจะได้วัคซีนหรือฟอร์มาลีนก่อนกัน
มีคนตกงานไปแล้วถึงหกล้านคนนักศึกษาจบใหม่หนึ่งล้านสามแสนคนยังเคว้งหางานทำไม่ได้
พลเอกประยุทธ์อยู่มาเจ็ด เจ็ดปีเห็นมีแต่คลองโอ่งอ่างกับบัตรคนจน
การจัดทำงบในปีหกห้าไม่ต้องให้สอนนะท่านประธานฮะ รัฐบาลต้องพึงสังวรอยู่แล้ว
ว่าต้องคำนึงถึงหัวอกของประชาชน
พยายามทำให้การใช้จ่ายสอดรับกับสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรค
ปรากฏในงบปีหกห้าไม่ได้หรอกครับ
แต่พอคนที่ไร้สามัญสำนึกมาทำงบ ก็ไม่แคล้วฮะ
งบที่ได้ก็จะได้งบที่ไร้สามัญสำนึก
นอกจากไร้สามัญสำนึกแล้วยังจงใจอำพรางหลอกลวงประชาชนอีกด้วยครับท่านประธาน
ไม่ใช่อ้างว่ามีการปรับลดงบแล้วก็มาบอกว่าดีแล้ว
ตราบใดก็ตามที่ยังมีโครงการที่ไร้กาลเทศะ
ไม่เห็นหัวประชาชนซุกซ่อนอยู่ ก็ถือว่าเป็นงบที่ใช้ไม่ได้
งบประมาณปีหกห้าฉบับนี้รัฐบาลแกล้งทำตัวเลขให้ภาพรวมลด
แต่พอไปเจาะไส้ในกับซุกซ่อนโครงการที่น่าละอายอยู่เต็มไปหมด
อย่างกรณีขอสไลด์ฮะ สไลด์ถัดไปฮะ
อย่างกรณีกองทัพบกในปีหกห้า ภาพรวมมีการปรับลดงบ
ลง หกพันหกร้อย ล้านบาท ดูเหมือนจะดีครับท่านประธานครับ
แต่พอเจาะเข้าไปดูในรายละเอียดอย่างโครงการเสริมสร้างจัดหายุทโธปกรณ์
ปีหกสี่ มีงบอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาท
พอปีหกห้างอกขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อยห้า ล้านเป็น สี่พันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน
กองทัพเรือครับ ภาพรวมในปีหกห้าลดลง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน
พอเจาะเข้าไปดูไส้ในในโครงการเดียวกันเสริมสร้างจัดหายุทโธปกรณ์
พฤติกรรมไม่ต่างกัน ปีหกสี่มีงบอยู่แค่ห้าร้อยสามสิบสามล้าน
ปีหกห้าเพิ่มขึ้นมา อีกแปดร้อยเจ็ดสิบสามล้านงอกมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยหก ล้านบาท
ซึ่งงบประมาณเสริมสร้างจัดหายุทโธปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยฮะ
กองทัพบกกองทัพเรือของสองกองทัพเนี่ยนะรวมกันเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
ถ้าทั้งกองทัพบกกองทัพเรือจะเห็นแก่ประชาชนด้วยการเสริมสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย
แค่เท่ากับปีที่แล้วผมไม่ได้ห้ามว่าห้ามซื้อนะฮะ
แต่ขอให้จัดซื้อเท่าเดิมเท่ากับปีก่อน เงิน
ล้านบาทนี้จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ให้กับประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดได้เยอะแยะเต็มไปหมด

ถ้าเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อวัคซีนไฟเซอร์ก็จะซื้อได้ถึง สี่จุดสี่ ล้านโดส
ฉีดให้กับประชาชนได้สองล้านสองแสนคน
เอาไปซื้อยาฟาวิพิลาเวียได้ถึง ยี่สิบสอง ล้านเม็ด
สามารถเอามาช่วยชีวิตประชาชนที่หายใจเหนื่อยหอบเหนื่อยหอบอยู่ตรงหน้าได้ถึง สี่แสนสี่หมื่นหกพัน คน
ท่านประธานครับผมยืนยันว่างบประมาณที่อ้างว่าปรับลดแล้ว

ถ้าปรับลดแล้วยังมีงบที่ไม่ถูกกาลเทศะซุกซ่อนอยู่

พฤติกรรมแซงลดงบในภาพรวมเพื่ออำพราง
และเอาไปแอบซื้ออาวุธเพิ่มอย่างนี้

ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าว่าประชาชนขาดวัคซีนขาดเตียงขาดยา

ไม่ได้ขาดรถถังไม่ได้ขาดรถยานเกาะ

ไม่ซื้ออาวุธกันสักปีนี้จะชักดิ้นชักงอตายหรือไง
กองทัพจะทำเพื่อประชาชน
ไม่ต้องไปสร้างภาพเอาน้ำยามาฉีดโขดหินฮะ
ง่ายๆตรงๆแค่ลดการซื้ออาวุธก็ช่วยเหลือประชาชนได้มากแล้ว
ซึ่งเป็นกระทรวงที่เป็นกลไกสำคัญในการควบคุมการระบาดของโรคโควิด
และเป็นหน่วยงานที่ประชาชนทั้ง หกสิบเจ็ด ล้านคนฝากชีวิตเอาไว้
ถ้าไปถามประชาชนครับว่าหน่วยงานใดในกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นหน่วยงานสำคัญ
ที่มีหน้าที่สกัดกั้นการแพร่ระบาดของโควิดทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันครับท่านประธานว่า
กรมควบคุมโรค สไลด์ถัดไปฮะ แต่มาดูงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกห้า
ของกรมควบคุมโรคฮะ ได้งบไปเพียง สามพันห้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาท
ในขณะที่งบปี หกสี่ อยู่ที่ สี่พันสี่สิบสี่ ล้านบาท ลดลง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน
คิดเป็น สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่อะไรครับ ที่แย่ไปกว่านั้นครับท่านประธาน
พอเอาไปเทียบกับงบปี หกสอง ที่ยังไม่เจอกับโควิด ในปีนั้นกรมควบคุมโรคได้งบประมาณอยู่ที่ สี่พันสามสิบหก ล้าน
คืองบหกห้าเนี่ยนะ กรมควบคุมโรคต้องไปสู้กับโควิด ซึ่งเป็นโรคระบาดระดับโลก
แต่งบกลับน้อยกว่าปีหกสองที่ยังไม่เจอโควิดถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบล้าน
ผมจึงไม่แปลกใจครับที่บุคลากรทางการแพทย์และข้าราชการกระทรวงสาธารณ
ข้อความมาหลังไมค์ต่อว่าสบคให้ผมอ่านทุกวัน
ยังครับท่านประธาน ไปที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
เราทุกคนรู้ว่ากรมนี้รับหน้าที่ในการตรวจทางห้องปฏิบัติการ
เพื่อตรวจคัดกรองตรวจเชิงลุกตรวจวินิจฉัยการติดเชื้อโควิด
รัฐบาลไม่รู้เหรอครับว่าการตรวจเชิงลุกนั้นเป็นกลไกสำคัญอย่างมาก
ในการสกัดกั้นการระบาด ทำให้ผู้ติดเชื้อไม่ต้องพาตัวเองไปติดคนอื่น
ไม่ต้องพาตัวเองไปติดคนที่เรารัก มีโอกาสเข้ารับรับการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ

สภาพในปัจจุบันที่ประชาชนต้องรอคิวตรวจรอผลตรวจ กว่าจะรู้
เชื้ออาการก็เริ่มหนัก สไลด์ถัดไปฮะ สุดท้ายหลายรายไวรัสลงปอด และเสียชีวิตในเวลาถัดมา
จุดเริ่มต้นก็มาจากการตรวจที่ล่าช้านี่แหละฮะ
ปีหกสี่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้รับงบอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า ล้าน
แทนที่ปีหกห้าจะได้งบเพิ่มนะฮะ
เพราะสถานการณ์การระบาดระลอกสามหนักมากนะฮะ กลับไปลดงบไป
กลับไปลดงบเขาลง สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้าน
ปีหกห้าเหลืองบอยู่แค่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท
ซ้ำร้ายพอผมเอาไปเทียบกับงบ ปีหกสองที่ยังไม่เจอกับโควิด
ในปี หกสอง กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้รับงบอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า ล้าน
ปีหกห้าต้องเจอกับโควิดรับมือกับการระบาดระลอกที่สาม
ที่ต้องเน้นการตรวจเชิงลุก
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กลับได้งบน้อยกว่าปีหก
ที่ยังไม่เจอกับโควิด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้าน
ผมถามว่ามีอะไรที่จะไร้สามัญสำนึกได้ถึงขนาดนี้ไหม
แล้ววันที่สิบเก้าพฤศจิวันที่สิบเก้าพฤษภาคม
สบคยังมีหน้าไปตำหนิประชาชนที่เสียชีวิต
ก่อนที่จะทราบผลตรวจว่า
ไม่ตระหนักว่าตนเองติดเชื้ออีกนะฮะ
ไม่รู้เหรอครับว่าประชาชนกว่าจะได้คิวตรวจ
ต้องรอนานขนาดไหนกว่าผลตรวจจะออกต้องรอนานแค่ไหน
หมอก็จ่ายยาได้อย่างยากลำบาก
สุดท้ายประชาชนกี่รายต้องตาย
เพราะรอคิวตรวจรอผลตรวจรอเตียงรอยา
เป็นความผิดมหันต์ของรัฐบาลแท้ๆ

นี่ไม่ใช่แค่ไม่มีสามัญสำนึกฮะ
แม้แต่มนุษยธรรมและความเป็นคนก็ยังไม่มี
ท่านประธานครับ พอมาดูงบที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ
และชีวิตของประชาชนโดยตรงกันบ้าง
อย่างกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง
ผมอ่านงบของส่วนนี้แล้วลมสันดานขึ้น
อ่านไปจิ๊บปากไปสะบดคำซ้ำๆอยู่แทบห้านาที
ปีหกห้าที่มีความจำเป็นในการดูแลรักษาพยาบาลประชาชนที่ติดเชื้อโควิด
เพิ่มเติมจากโรคอื่นที่เป็นอยู่แล้ว
แถมยังมีคนตกงานต้องย้ายจากบัตรทองต้องย้ายจากประกันสังคมมาใช้บัตรทอง
สไลด์ถัดไปฮะ มาดูนะฮะ
แทนที่กองทุนบัตรกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองจะได้งบเพิ่ม
กลับถูกหั่นงบจากปีหกสี่ ที่ได้งบอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อยหกสิบห้า ล้าน ปีหก
ห้าเหลืองบอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ ล้าน
ถูกลดงบประมาณไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ล้านบาท
แล้วงบเยียวยาประชาชนที่เสียชีวิตจากการฉีดวัคซีน
ที่มีหลายคนแนะนำว่าให้เพิ่มให้มากกว่า สี่แสนบาท

หลายคนก็แนะนำว่าให้ปรับวงเงินเพิ่มขึ้น
แล้วให้จ่ายตามอุบัติการ โดยแยกออกจากการสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน
แต่รัฐบาลไม่นำพาเลย
วัคซีนที่ฉีดในวันนี้เป็นวัคซีนใหม่ใช้ในกรณีฉุกเฉิน การด่วนสรุปว่า
การด่วนสรุปว่าการตายไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนเลย
โดยปราศจากข้อโต้เถียงทางวิชาการนั้นเป็นอะไรที่ทำได้ยากมากๆ
พอด่วนสรุปว่าไม่เกี่ยวกับวัคซีน

ไม่ได้รับชดเชยสักกระบาท
แบบนี้จะสร้างความมั่นใจในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้อย่างไร
งบแบบนี้ตัดเงินบัตรทองแบบนี้
ถ้าไม่เรียกว่างบไร้สามัญสำนึกแล้วจะให้เรียกว่าอะไรครับท่านประธาน
ตัดมาที่ งบที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา

ผมพบว่างบฉบับนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับอนาคตของชาติเลย

จากข้อมูลของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
หรือกสศ พบว่านักเรียนยากจนและนักและยากจนพิเศษ
จากการสำรวจล่าสุดในเทอมสองปีหก
พบว่ามีจำนวนถึงเกือบสองล้านคน
โดยเพิ่มจากเทอมหนึ่งปีหกสองถึงสองแสนกว่าคน
ในจำนวนนี้มีเด็กยากจนที่อยู่ในระดับอนุบาล
ถึงเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน

สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทำให้ทำให้ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาถูกถ่างให้กว้างขึ้น
คาดว่าเด็กยากจนและยากจนพิเศษที่มีอยู่เกือบสองล้านคน
จะหลุดออกจากระบบการศึกษา
โดยสามัญสำนึกฮะรัฐบาลต้องเสริมงบประมาณ
เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเหล่านี้หลุดออกจากระบบการศึกษาใช่ไหมฮะ
เพราะเด็กเหล่านี้ต้องโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เป็นกำลังสำคัญของชาติใช่ไหมฮะ
แต่งบประมาณปีหกห้าฉบับนี้
กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจากปีหกสี่
ที่มีงบอยู่ หกพันแปดสิบห้า ล้าน
ถูกตัดงบไปถึง สี่ร้อยสามสิบสาม ล้าน
เหลืองบอยู่เพียง ห้าพันหกร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท
งบลดความเหลื่อมล้ำของสพฐจากเดิมในปีหกสี่
งบอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า ล้าน

ปีหกห้าเหลืองบอยู่แค่สามร้อยเจ็ดสิบสองล้านบาท
สรุปแล้วในสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่เพิ่มขึ้นอย่างตึงเครียด
ท่ามกลางการระบาดของโควิดที่เป็นอยู่แบบนี้
งบประมาณเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษากลับถูกปรับลดลงถึง

ยังไปตัดงบซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำไปซะอีก
งบแบบนี้มีสามัญสำนึกเหรอครับท่านประธาน
มามาดูเรื่องงามไส้ของรัฐบาลนี้กันต่อครับท่านประธาน

ผมพาท่านประธานมาดูเด็กด้อยโอกาสบ้าง

งบการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสในปีหกสี่ปีที่แล้วนะ
มีงบอยู่หกร้อยสี่ล้านบาท
เพื่อดูแลเด็กด้อยโอกาส สามหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบแปด คน
ปีหกห้า สถานการณ์ความเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้น จากโควิด
เด็กด้อยโอกาสเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็น สามหมื่นสี่พันห้าร้อย คน
ไอ้สี่ สามหมื่นสี่พันห้า คน
เด็กด้อยโอกาสเพิ่มแทนที่จะเพิ่มงบ
กลับถูกตัดงบไปเจ็ดสิบสองล้าน
เหลืองบอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบสองล้านบาท
ที่ตลกร้ายไปกว่านั้นครับท่านประธานครับ

ท่านประธานดูไม่เจอโควิดปีนั้น
งบการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสอยู่ที่หกร้อยหกสิบสามล้าน
ในปีนั้นผมหารเฉลี่ยมาเด็กหนึ่งคนได้รับงบประมาณอยู่ที่
ปีหกห้าเจอกับโควิดเจอกับความเหลื่อมล้ำที่รุนแรง
กลับมีงบให้แค่ห้าร้อยสามสิบสองล้านเฉลี่ยออกมา
เหลืองบอยู่เพียงคนละ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด บาท
ลดลงมาคนละ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท

อย่างนี้ไม่เรียกไร้สามัญสำนึกเหรอ
ยังฮะยังมีต่ำกว่านั้น สไลด์ถัดไป

เด็กยากจนโดนเด็กด้อยโอกาสโดน

แม้แต่การศึกษาของเด็กพิการก็ยังไม่เว้น
ปีหกสี่ท่านประธานฮะมีงบอยู่ สองพันแปดร้อยสี่ ล้านบาท
เพื่อดูแลการศึกษาให้กับเด็กพิการจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบแปด คน
ปีหกห้าเด็กพิการเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ คน

แต่กลับถูกตัดงบไปหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้าน
เหลืออยู่เพียง สองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท

ปีหกสองไม่เจอโควิด

งบการศึกษาสำหรับเด็กพิการยังมากกว่าปีหกห้า
ปีหกสองมีงบอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ล้าน

แต่ปีหกห้างบการศึกษาสำหรับเด็กพิการ
เฉลี่ยแล้วเหลืออยู่เพียงคนละ
นี่ไม่เรียกว่าไร้สามัญสำนึกแล้วจะเรียกว่าอะไรครับท่านประธาน
การศึกษาของเด็กพิการก็ไม่เว้น เด็กยากจน เด็กด้อยโอกาส เด็กพิการถูกตัดงบเรียบ
รัฐบาลก็รู้ดีใช่ไหมครับว่าการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ย
เด็กหลายคนต้องไปเรียนออนไลน์ สุดท้ายโรงเรียนต้องถูกปิดเด็กเรียนออนไลน์
รัฐบาลก็รู้ดีครับว่าสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ของตัวเองนั้นมีคุณภาพต่ำย่ำแย่ขนาดไหน
มีหลายบทเรียนถูกนักการศึกษาติติงว่าสอนผิด ก็ยังสอนอยู่นั่น

แทนที่จะเร่งปรับปรุงสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ฮะ
รัฐบาลนี้ตัดงบในส่วนนี้ลงอีกเก้าล้านจากปีหกสี่ได้อยู่สองร้อยสามสิบหกล้าน
ปีหกห้าเหลืออยู่เพียงสองร้อยยี่สิบเจ็ดล้าน

รู้ปัญหาอยู่ตรงหน้ายังไปตัดงบเขาอีก
ท่านประธานที่เคารพครับผมยืนยันอย่างนี้ครับว่า
งบประมาณรายจ่าย สามจุดหนึ่ง ล้านล้านฉบับนี้ มีปัญหา

งบด้านการป้องกันประเทศถูกปรับลดลง หนึ่งหมื่นสามร้อยแปดสิบสาม ล้าน

ดูเหมือนจะดีอำพลางไง
ว่างบป้องกันประเทศปรับลดลงแล้วนะ
แต่พอมาดูงบสาธารณสุขและงบการศึกษา กลับถูกปรับลดลงมากกว่า
งบสาธารณสุขที่จำเป็นต่อชีวิตของประชาชน
ถูกปรับลดลงถึง สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ด ล้าน

งบการศึกษาที่เป็นงบของอนาคตของประชาชน
ถูกปรับลดลงถึง สองหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ล้าน
เป็นการปรับลดถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มากกว่างบป้องกันประเทศอยู่ดี

ประเทศที่ไม่คิดจะป้องกันชีวิตของประชาชน
ประเทศที่ไม่คิดจะป้องกันอนาคตของประชาชน
แล้วจะป้องกันประเทศแบบนี้ไปเพื่ออะไร
จากที่ผมอภิปรายมาทั้งหมดนี้ ครับท่านประธาน

ภายใต้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นงบประมาณที่ไม่คำนึงถึงชีวิตของประชาชน
ไม่มีความหวังให้กับอนาคตของชาติ
ในสถานการณ์ที่ประชาชนต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบาก
ยังกล้าซุกซ่อนงบที่ไร้กาลเทศะไม่เห็นหัวประชาชนอยู่เต็มไปหมด
เป็นงบประมาณที่ไร้สามัญสำนึก ที่พรรคก้าวไกลของผมขอยืนยันว่า
ไม่อาจที่จะรับได้
และขอเรียกร้องให้รัฐบาลที่ไร้จิตสำนึกเช่นนี้ลาออกไปได้แล้ว
อย่ามาอ้างครับท่านประธานว่า ในสถานการณ์ที่ถูกลุมเล้าด้วยปัญหา
เราไม่ควรเปลี่ยนม้ากลางศึก

ให้ลองก้มลงไปดูก่อน
ถ้ารู้แน่ๆว่าที่ขี่อยู่มันไม่ใช่ม้า
เปลี่ยนเป็นม้าเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็คุ้ม